แต่ถ้าจะเป็นเค้กวานิลาเค้กเนยสดทั่วไป

ธรรมดาไปวันนี้จะนำเสนอเค้กกะเพราไข่ดาว
แล้วก็เป็นกะเพราไข่ดาวจริงค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปชิมเค้กกะเพราไข่ดาวกันถึงตลาดน้อยค่ะ
แค่ได้ยินชื่อว่าเป็นเค้กกะเพรา
ก็แอบสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะ
ว่าเค้กตัวนี้จะมีรสชาติแบบกะเพราหรือเปล่า
เราไปลองถามเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวัทูเฉลิมชัยกิจนะคะ

เค้กกล้วยหอมโยเกิร์ตตลาดน้อยค่ะ

เป็นเมนูเบเกอรี่ล้วนไม่ได้มีรสชาติของผัดกะเพราอะค่ะ
จะเป็นเบเกอรี่ที่ทำเลียนแบบเมนูคาวนะคะ
ตัวเค้กกะเพรานะคะเราทำเลียนแบบเมนูคาวค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เกาหลีญี่ปุ่นต่างชาติเนี่ย
เขาก็จะมีทำเป็นเค้กที่หน้าตาคล้ายของขาว

ให้มันดูเข้ากับเมนูคาวของไทยนะคะ
ซึ่งตัวกะเพราไก่ไข่ดาวเนี่ย
มันก็จะเป็นเมนูขึ้นชื่อของเมืองไทยนะคะ อีกเมนูหนึ่ง
เราก็เลยลองดูซิว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรามาทำเป็นเค้กกะเพราไข่ดาวเนี่ย
เราจะทำออกมาในรูปลักษณะแบบไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่กรีนเขาจะพาเราไปดูการทำเค้กกะเพรากันด้วยล่ะค่ะ
แม่จะน่ากินขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
ตัววัตถุดิบนะคะไม่ไม่ยากเลยค่ะแล้วก็มีไม่เยอะด้วยนะคะ
ก็จะมีตัวเนื้อเค้กนะคะ มีคุกกี้ crumble รสวานิลาค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นสตอเบอรี่อบแห้งนะคะ
แล้วก็เป็นใบกะเพรานะคะใบกะเพราเนี่ยที่ร้านปลูกเองนะคะปลอดสารร้อย
แล้วก็จะมีเป็นวิปปิ้งครีมชีสนะคะสำหรับเป็นตัวที่ทำเป็นไข่ขาวนะคะ
แล้วก็จะมีเยลลี่ส้มนะคะเริ่มจากที่เราได้อบเนื้อเค้กไว้แล้วนะคะ
อยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็เราใส่ตัวคุกกี้ crumble นะคะ
เข้าไปแทนเนื้อไก่นะคะ แล้วก็ใช้เป็นตัวสตรอเบอรี่อบแห้งนะคะ
แล้วใช้กรรไกรตัด ให้เป็นคล้ายๆพริกนะคะ
ตัดตกแต่งที่ตัว Crumble Cookie นะคะรสวานิลา
ค่ะแล้วก็ตกแต่งข้างหน้าด้วยใบกะเพรานะคะ
แล้วก็ บีบตัวไข่ขาวนะคะ กดตรงกลางนะคะให้
เป็นไข่แดงนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูเค้กกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ
โอ้โห เป็นไอเดียสุดแจ่มแถมน่าทานมากเลยล่ะค่ะพี่กรีน
เห็นว่านอกจากเค้กกระเพราไข่ดาวแสนอร่อยแบบนี้แล้ว
ร้านพี่กรีนก็มีเมนูอื่นๆอีกเพียบและ
เมนูที่ขึ้นชื่อนั้นก็คือเค้กกล้วยหอมเจ
และเค้กกล้วยหอมโยเกิร์ตที่ใครผ่านไปมาก็ต้องสั่งค่ะ
พี่กรีนเรียนรู้มาจากอินเทอร์เน็ตและ
แปลงจนเป็นสูตรของตัวเองเลยนะ
เพราะว่าอาม่าซิมผู้สูงอายุแถวนี้เขาไม่ค่อยชอบทานคุกกี้กัน
น่าจะทานเป็นเค้กนิ่มมากกว่า
เราก็เลยลองเอ๊ะใกล้เทศกาลกินเจพอดีค่ะ
ก็เลยลองทำเป็นเค้กกล้วยหอมสูตรเจขึ้นมาค่ะ
ปรากฏว่าได้รับเสียงตอบรับที่ดีค่ะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีปรับสูตรค่ะ
เพราะว่าพอนอกเทศกาลเจแล้วเนี่ยลูกค้าก็อยากทานเป็นเบเกอรี่เมนูปกติ
เราก็เลยปรับสูตรจากเค้กกล้วยหอมสูตรเจเนี่ยมาเป็นเค้กกล้วยหอมโยเกิร์ต
ในตลาดน้อยเนี่ยก็คิดว่าเป็นเจ้าแรกๆที่เป็นเค้กกล้วยหอมสูตรโยเกิร์ตนะคะ
เพราะว่าแถวนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมทั่วไป
ไม่ได้เป็นสูตรโยเกิร์ตเพราะว่าเวลาใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นป้ายว่าเป็นเค้กกล้วยหอมโยเกิร์ตนะคะ
เขาก็จะแวะทักแล้วก็ถามว่าเอ๊ะเป็นยังไงใส่โยเกิร์ตเหรอ
ข้างในมีรสโยเกิร์ตหรือเปล่าเปรี้ยวไหมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเค้กกล้วยหอมโยเกิร์ตของที่ร้านเนี่ยจะมีลักษณะหอมนุ่มหวานน้อยนะคะ
แล้วก็ไม่เปรี้ยวโยเกิร์ตเลยค่ะเพราะว่าเราเอาโยเกิร์ตเนี่ยผสมลงไปในเนื้อเค้ก
มันทำให้รสชาตินุ่มนวลกลมกล่อมขึ้นค่ะ
ร้านจะอยู่ที่ถนนเจริญกรุงนะคะ ปากซอยเจริญกรุง ยี่สิบสอง ค่ะ
เลยซอยเจริญกรุง ยี่สิบสอง มาห้องที่ สาม นะคะ
ร้านจะเปิด ทุกวันอังคารถึงอาทิตย์นะคะ อังคารถึงศุกร์เนี่ย
เราจะเปิดเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะส่วนเสาร์อาทิตย์นะคะ
เปิดเก้าโมงเช้าปิดบ่ายสามค่ะ ร้านหยุดทุกวันจันทร์นะคะ
ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก สี่ ห้า เก้า สี่ สอง ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวชุมชนตลาดน้อยนะคะ หรือว่าซอยเจริญกรุง ยี่สิบสอง เนี่ย
มาแวะถ่ายรูปแล้วอย่าลืมมาแวะทานเบเกอรี่โฮมเมดนะคะ
ไม่มีไขมันทรานไม่มีสารกันบูดอบสดใหม่อร่อยค่ะ
อ่าเห็นแล้วไม่งงนะคุณผู้ชมนี่คือขนมเค้กนะคะ
ขนมเค้กที่ดัดแปลงเอาเมนูคาวมาทำให้มันดูสะดุดตา
ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นแต่พอทานไปปุ๊บหวานหอมอร่อย
แต่งหน้าตาให้เหมือนอาหารคาวเท่านั้นเองแต่รสชาติยังคือเป็นขนมหวานอยู่

ใช่แล้วค่ะเป็นขนมเค้กนั่นแหละแต่ออกมาให้มันดูเป็นเมนูคาวไง
เห็นแล้วก็แปลกตาเขาเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศค่ะ